คุณผู้ชมวงการบันเทิงมันต้องมีเรื่องได้ทุกวัน
ล่าสุดเรื่องเกิดกับนางเอกสาวคนนี้ใหม่ดาวิกาคุณผู้ชมค่ะ
นี่รูปข้างหลังจะเป็นเหตุมาดูซิว่ารูปอะไรเป็นเหตุ
เพราะว่า อันนี้คือโพสท่าถ่ายรูปหรือว่า คือเอวบางมาก
สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยรูปนี้แหละคือรูปต้นเหตุ
แฟนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนอกจากจะชมว่าสวยนะน้องนะแล้วนะเอ
ก็ยังมีเรื่องอื่นเนี่ยปล่อยผ่านไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมเห็นภาพต้นเรื่องกันก่อนนี่เลยนะคะ
เอวบางขนาดนี้บางจนเห็นแบบอะแถวบ้านคือกระดูกซี่โครงอะ
ไม่รู้ว่านี่ตั้งใจโพสต์นะคะถ้าถ่ายรูปหรือว่าแค่บิดขี้เกียจนะคุณผู้ชม
แฟนเห็นภาพเซตนี้แล้วนอกจากจะแห่กันมากดไลค์แบบรัว
เรื่องคอมเมนต์ก็บันเทิงเช่นเดียวกัน
เราน่ะคัดมาแล้วเราไปส่องมามีคอมเมนต์แบบฮา
เริ่มกันที่คอมเมนต์นี้เลยดีกว่าบอกว่า
เอวนั้นเท่าขาเราหนึ่งข้าง
อุ้ยอุ้ยคือต้องก้มมองเลยอะ

ยังไม่หมดนะคะบางคนถึงขั้นเข้ามาบอกว่า
ทานข้าวมั่งไหมคะสำหรับเราเนี่ยแค่ดมก็อ้วนแล้ว

เสียงแซวยังไม่หมดเท่านี้นะคะบางคนเนี่ยมาเป็นเพลงเลยนะ
ว่าอยากรู้ว่าตับไตไส้พุงอยู่ตรงไหน

และยิ่งไปกว่านั้นคนที่เห็นเซตภาพนี้
โหของน้องใหม่แล้วกำลังกินอาหารอยู่เนี่ย

เห็นเอวน้องคือต้องมองทุเรียนในมือกันเลยทีเดียว
ช่วงนี้คือทุเรียนไงนะหน้าทุเรียน

ไม่รู้ว่าน้องใหม่เขาได้กินทุเรียนกันบ้างหรือเปล่านะจ๊ะเออนะ
อย่างที่เตือนเอาไว้ทุเรียนกินวันละสองเม็ดพอ

ถ้าอยากเอวบางแบบน้องใหม่แนะนำให้กินเม็ดข้างในอย่ากินเนื้อ

รวมถึงอีกหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
ข้าวเหนียวหมูในมือเนี่ยสั่นเลยจ้ะเออนะคะ
นี่ก็เป็นเสียงแซวแบบฮาแบบขำนะคะจากแฟนคลับ
ถึงน้องใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีแต่คำว่าสวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ที่เห็นว่าเอวบางร่างน้อยขนาดนี้โอ้
สงสัยหลายคนบอกว่าโอ๊ยพี่เต๋อจ๋าดูหน่อย
น้องกินข้าวกินปลาบ้างหรือเปล่าเป็นห่วง น้องน่าจะ
ตัวเองดีเพราะว่าขยันออกกำลังกายด้วยไงคนที่เขาจะมีหุ่นแบบนี้ได้เนี่ยเขาจะเลือกทานแล้วก็เลือกที่จะออกกำลังกาย ถึงน้องผอมแต่น้องไม่ป่วยนะ
ถูกต้องอันนี้สำคัญที่สุดนะจ๊ะ